บอกว่าหนุ่มคนนี้กลายเป็นนักแสดงหนุ่มโกอินเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ทันทีที่เดินทางกลับมาถึงเมืองไทย
ก็เดินทางมาเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ทันทีเลย

นักแสดงบูธระดับโลกสัญชาติไทยอย่างจาพนมยีรำค่ะ
ก็ยังแง้มถึงผลงานเรื่องอื่นให้ได้ฟัง
ว่าภายในปีหน้าเจ้าตัวมีหนังระดับอินเตอร์หลายเรื่องเลยนะ

ซึ่งอยากให้ทุกคนรอติดตามกันให้ดีด้วยนะคะ
ส่วนงานเพลงหลังจากที่ออกซิงเกิ้ลแรกมาในช่วงต้นปี
เจ้าตัวก็ยอมรับว่าเฮ้ยรู้สึกติดใจกับงานด้านนี้อยู่ไม่น้อยเลยนะคุณนะ
อันนี้ก็คือเพลงของเขาที่ออกไปช่วงต้นปีนะคะ
แต่จะมีออกมาให้ได้ฟังกันอีกหรือเปล่าเนี่ย
เขาบอกว่าขอให้เป็นเรื่องของอนาคตจะดีกว่า
เพราะนอกจากตอนนี้ตัวเองจะทุ่มเทให้กับหนังแล้ว
เวลาว่างก็ขอไปทำกิจกรรมดีด้วยการเป็นเด็กวัดคุณ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดีเหมือนกันนะ

ซึ่งจาพนมเนี่ยเผยถึงเรื่องนี้ว่าเริ่มทำเรื่องนี้มาเงียบเป็นปีแล้ว
และตั้งใจจะทำต่อไปเรื่อยอีกด้วยค่ะ
มีโอกาสได้มาชาร์จแบตชาร์จพลังงานนะครับ
ก็ไปที่ อยากไปเจอผมก็ไปเจอที่วัดชินวรารามนะครับ

ผมพายเรือรับบาทครับตั้งแต่หกโมงถึงเจ็ดโมงเช้าครับทุกวันนะครับ
ผมคิดอยู่อย่างคือมีอยู่สามอย่างก็คือมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ
อย่างอย่างชาติเราไปทำหน้าที่คือไปทำหน้าที่คือเอามวยไทยไปเผยแผ่นะครับ
ที่ต่างประเทศนั่นคือทำหน้าที่เพื่อชาตินะครับ
ศาสนาเราก็โอเคอย่างน้อยกับการขับเคลื่อนของศาสนาเนี่ย
ผมบำรุงพระพุทธศาสนาก็คือไปพายเรือ
ดีของพี่จาพนมนะคะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยดิฉันรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจเพราะว่าได้ เห็นสิ่งดีๆที่คนในวงการบันเทิงขยันทำกันอย่างต่อเนื่อง เลย ค่ะอืม ใช่ค่ะ อีก หนึ่งสิ่งนะที่พี่จาทำมาตลอดก็คือการนำศิลปะวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่